ติดตามประเด็นข่าวกับข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อเนื่องเลยนะคะ
มีครอบครัวนักโทษชายเรือนจำธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
เขาไปร้องขอความเป็นธรรม บอกว่ามีนักโทษชายเนี่ย ค่ะ
ถูกผู้คุมเรือนจำทำร้ายร่างกายจนถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสเลยทีเดียวนะคะ

ของผู้บัญชาการเรือนจำค่ะ
ตอนนี้ก็เลยตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนแล้ว
ว่ามีการกระทำที่เกินกว่าเหตุจริงหรือไม่ค่ะ
นางสาวแอนภรรยาของนายกิติกรประสมศรี
ซึ่งเป็นนักโทษชายเรือนจำอำเภอธัญบุรี

เดินทางเข้าเยี่ยมสามีที่เรือนจำเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
บอกว่าสามีของเธอถูกจำคุกข้อหาพยายามฆ่า
ก็ต้องโทษจำคุกเนี่ยหกปีแปดเดือน

แล้วก็เป็นนักโทษชั้นดีด้วย

ปรากฏว่าวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา
สามีนั้นถูกผู้คุมเรือนจำทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสโดยไม่ทราบสาเหตุ

โดยที่ไม่ได้รักษาอาการบาดเจ็บก่อนเลยนะคะ
จากการสอบถามสามีก็เล่าว่าวันเกิดเหตุ
มีนักโทษชายเขาทะเลาะวิวาดกัน
สามีของเธอเนี่ยทำหน้าที่เข้าไปห้ามเหตุการณ์
แต่กลับถูกผู้คุมใช้ไม้กระบองตีร่างกายหลายครั้ง

ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนก่อเรื่องเลย
ก็เลยเกรงว่าสามีจะถึงขั้นเสียชีวิต
นอกจากนี้เธอยังบอกด้วยว่ามีนักโทษอีกสองคน
ก็ถูกผู้คุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสเช่นเดียวกันค่ะฟังเสียงภรรยาผู้ต้องขังกันหน่อยค่ะ ก็ยังหายใจไม่ออกเดินไม่ค่อยไหวแล้วก็รอยฟกช้ำก็ยังอยู่เหมือนเดิม เยอะไหมรอยฟกช้ำเนี่ย ก็สะโพกทั้งสองข้างเขียวช้ำไปหมดเลยอะพี่คือทั้ง คือมา
กระบองยาวกว่าแขนอะ ตีตีตีนับครั้งไม่ถ้วนแล้ว ลองคิดดูว่าคนเราอะหนูไม่เข้าใจว่าจริงๆอะผู้คุมมันมีสิทธิ์ตีนักโทษได้ก็แค่สามทีเท่านั้น แต่ทำไมถึงต้องตีนับครั้งไม่ถ้วน
แล้วทำไมแฟนหนูถึงเป็นคนที่โดนหนักที่สุด

แฟนหนูโดนหนักที่สุดพ่อแม่เลี้ยงใหม่ไม่เคยตีขนาดนี้เลย
ขณะที่ช่วงบ่ายครอบครัวของนักโทษชายทั้ง
ก็เดินทางไปร้องขอความเป็นธรรมที่ศูนย์บริการร่วมกระทรวงยุติธรรมค่ะ
โดยนายออสพ่อของนักโทษชายดิษยเดชหานเกียรติกล้าเปิดเผยว่า
ลูกชายติดคุกในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

และถูกผู้คุมทำร้ายด้วยเช่นกัน

แต่ผู้คุมกลับไม่ยอมปฐมพยาบาล

ส่วนสาเหตุคาดว่าเกิดจากการทะเลาะวิวาทภายในเรือนจำ

แต่ไม่คิดว่าลูกจะถูกลงโทษหนักขนาดนี้
เมื่อเช้าไปเยี่ยมก็นำเอายาไปให้ลูกชายด้วย

ญาติผู้ต้องขังทั้งสามรายนะคะ

แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงดังกล่าว

ขณะที่นายเกียรติกรปัธมทัศน์
ผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอธัญบุรี

ว่าผู้คุมได้กระทำเกินกว่าเหตุหรือไม่

ถ้าพบว่าเจ้าหน้าที่มีความผิด

ต้องขังสองคนเนี่ยทะเลาะวิวาทกัน ระหว่างนั้นนักโทษชายกิติกรเข้าไปช่วยหนึ่งในผู้ต้องขัง
เพื่อสร้างอิทธิพล เพราะต้องการตั้งตัวเป็นหัวหน้ากลุ่มบ้านรังสิต
ทางผู้คุมเลยจำเป็นต้องเข้าไประงับเหตุตามกฎระเบียบของเรือนจำ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากทางด้านของผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอธัญบุรีที่บอกมานะคะ